ท่านผู้ชมครับมีลูกชายนะฮะเขาบอกว่าเขาตากระตุกมาสามวัน

ใช่ก็เลยสังหรณ์ว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอะไรหรือเปล่า

พบว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตซะแล้ว

นี่ฮะคุณตายุเจ็ดสิบสองปี
เสียชีวิตในลักษณะยืนอยู่กับรถไถเดินตาม

แล้วไปอยู่แถวรั้วรวดหนามด้วย

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ซึ่งชนะสูตรเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสามวันนะฮะ
น่าจะประมาณสามวันก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ

นี่นะฮะผู้ที่เสียชีวิตนะครับชื่อนายบุญลือธนวลรำ
อายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ
เสียชีวิตในท่ายืนอยู่กับแฮนด์รถไถนาเดินตาม
แล้วก็อยู่ติดกับรั้วรวดหนามนะฮะที่มีเสานะฮะ

พันอยู่กับเนี่ยช่วงด้านบนของศพนะครับ
สภาพศพนี้เน่าทรงกลิ่นเหม็นและคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
นี่เป็นทุ่งนาท้ายหมู่บ้านหินโคน
มีลวดหนามแทงอยู่ที่ไทยทอยของผู้ตายนะฮะ
เป็นแผลลึกสองถึงสามแผลด้วย
แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าร่องรอยทำร้ายอย่างอื่นนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้ามาชนะสูตรศพเนี่ย
ต้องจุดทูบกันฮะให้กลิ่นทูบเนี่ยกลบกลิ่นของศพที่เริ่มเน่าเหม็นแล้ว
ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ด้วยนะฮะในช่วงที่มันเกิดเหตุนะครับ
แต่คาดว่าตอนที่ประสบเหตุ
คุณตา บุญลือแกอาจจะ ถูกรถไถเดินตามตรงแฮนด์เนี่ย
มันฟาดเข้าที่ศีรษะหรือว่าใบหน้า
แล้วก็สลบคาอยู่กับแฮนด์รถไถตรงนี้
แล้วก็มีรั้วรวดหนามที่เข้ามาเกี่ยวอีก
แต่ช่วยเหลือตัวเองไม่ไหวนะฮะเพราะว่าอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบสองปี
ก็เลยเสียชีวิตอยู่ในสภาพท่ายืนอยู่ตรงนี้นะครับ

ขณะเดียวกันนะครับสพลำดวนนะครับได้สอบปากคำลูกชายที่มาเจอศพนะครับ
ลูกชายชื่อสุทัศน์อายุสี่สิบหกปี
บอกว่าเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาก่อนที่จะมาหาพ่อแล้วมาเจอศพพ่อเนี่ย
ตาข้างซ้ายของเขากระตุกจนผิดสังเกต
ตอนนั้นคิดว่าอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นที่บ้านหรือเปล่า
แล้วคิดถึงพ่อเป็นคนแรกเลย
เพราะว่าพ่อชอบมาไถนาที่เถียงนาชอบมาคนเดียว
คือโบราณเขาบอกขวาร้ายซ้ายดีนะ ค่ะ
แต่คุณสุทัศน์บอกที่กระตุกเนี่ยกระตุกข้างซ้ายก็จริง
แต่มันกระตุกเยอะจนผิดสังเกต
เนี่ยก็เลยรีบมาบ้านที่บุรีรำนะฮะพอมาถึงเนี่ย
ไปหาพ่อที่เถียงนา แล้วก็เห็นภาพแบบที่โอ้โหเขาบอก

พ่อเสียชีวิตในท่ายืนอยู่ติดกับรถไถนาเดินตาม
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วตอนตอนที่มาบ้านนี่คือรีบไปหาที่ที่ที่นาเลยใช่ไหมครับ

ตอนนั้นไปเจอสภาพศพคุณพ่อสภาพศพเป็นไงบ้างครับ
ก็ติดอยู่กับ รถไถนะครับน่าจะเกิดอะไรนะครับ
รถไถถอยมาดันแล้วก็หมดแรงเอารถไถไม่อยู่นะครับ
ก็เลยติดอยู่กับ
ช่วงท้ายก็น่าจะดีดว่าไง ครับรถไถดีด

ถอยนะครับ ถอยกับรถไถดีดติดกับลวดหนามก็เลย ไม่มีแรงเอาน่าจะนั่นครับ
ส่วนคุณยายหวนนะฮะอายุ๗๒
๓ ปีภรรยาของคุณตาบุญลือที่เสียชีวิต
คุณยายบอกว่ายายกับตาเนี่ยจะแยกกันอยู่คนละบ้าน
ตาแกชอบออกไปทำนาคนเดียว
แล้วก็ชอบเนี่ยฮะขับรถไถนาเดินตามอะ
ก็มาทำไร่ไถนาอยู่ตรงนี้นะครับ
เลยไม่มีใครรู้เรื่องตอนที่เกิดเหตุ
มารู้อีกทีก็คือเนี่ยลูกชายมาเจอ
แล้วรถคงจะติดลม
คงจะพยายามเอารถเนี่ยออกเอง
นะช่วงที่มือ กำแฮนด์รถไถเนี่ย

แล้วแรงเหวี่ยงของแฮนด์เนี่ยมันยาวด้วยมันคงจะสะบัดฟาดเข้าใบหน้า
ค่ะ หรือว่าศีรษะของคุณตา แล้วก็นี่ฮะกระเด็นไปติดกับรั้วลวดหนามอีกทีหนึ่ง
แต่คุณตาเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองแล้วก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ไหว
คงจะฝืนแล้วก็ดึงร่างกายออกมาไม่ทันตะโกนเรียกไปหาใครช่วยไม่ทัน
อืม ก็เลยเสียชีวิตอยู่คารถไถตรงนั้นเลย
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ช่วงหน้าไปดูเรื่อง